คุณผู้ชมครับในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงข่าว
ตอนหนึ่งท่านก็มีการขอโทษประชาชนนะครับที่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทไม่ทั่วถึง
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้งบประมาณมีเพียงพอกับการจ่ายเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ที่เหลือต้องรอพรกรเงินกู้ก่อนนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่าจะหามาจ่ายให้ครบทั้งสามเดือนด้วยนะครับ
ว่าใครจะสามารถช่วยเหลือประชาชนจากโควิด สิบเก้า ได้มากกว่ากันติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นมุมดีๆในยามวิกฤตเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองไม่แบ่งฝ่าย
หันมาลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
ท้าให้เพื่อนสสพรรคเดียวกันและเพื่อนสสต่างพรรคลงพื้นที่ช่วยประชาชน
หน้ากากเจลแอลกอฮอล์ข้าวของเครื่องใช้จำเป็น
พร้อมกับแท็กเพื่อนสสให้ทำต่ออีก ห้าถึงยี่สิบ คน
พร้อมกับถ่ายภาพและคลิปลงเฟซบุ๊คของตัวเองตามกติกา
แต่ก็พบว่าลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นประจำเช่นกัน
ส่วนกรณีผู้ช่วยสอสอสังกัดพรรคภูมิใจไทย
แสดงความคิดเห็นตำหนิประชาชนที่ไปขอความช่วยเหลือ
จากเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่กระทรวงการคลัง
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
สั่งไล่ออกผู้ช่วยสสคนดังกล่าวแล้ว
พร้อมขอโทษประชาชนทุกคนที่ผู้ปฏิบัติงานของพรรค
แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสม
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงมาตรการเยียวยาประชาชน ห้าพัน บาท
หลังมีข่าวการประท้วงที่กระทรวงการคลัง
ขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม
ในระบบแรงงาน สามสิบเจ็ด ล้านคน

สามารถจ่ายเงินให้ประชาชนได้ช่วงหนึ่งเดือนนี้
ส่วนที่เหลือจะต้องรอการพิจารณากฎหมายเพิ่มเติม
อย่างการโอนงบหนึ่งแสนล้านบาท

ยืนยันว่าได้ครบสามเดือน

ทำไมเราไม่ได้ห้าพันก็ต้องไปดูในกลุ่มอื่น
ซึ่งมันอาจจะต้องทยอยออกมาตามเม็ดเงินที่มีอยู่นะครับ

อันนี้ขอให้ทุกคนได้ได้ เข้าใจและตระหนักถึง
ถึงระเบียบกฎหมายในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐด้วย

ก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าทุกคน เอ่อ ยังไม่ได้รับโดยทั่วถึงกันนะครับ
ขณะที่วันนี้เป็นวันแรกที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
ได้เปิดรับสมัครงานตามโครงการจ้างงาน

พบว่ามีผู้ว่างงานมากรอกใบสมัครไม่มากนัก
ผู้ที่มาสมัครบอกว่าไม่ลังเล

จะช่วยจุนเจือครอบครัวในสถานการณ์แบบนี้
ดีกว่าไม่มีรายได้เลยครับผม
อย่างน้อยก็ยังมีรายได้เข้ามาบ้าง
ก็เรียกว่าจริงก็มันก็ปรับตัวให้อยู่ได้ครับ
แต่ว่ามีรายได้ก็คงดีกว่า

เพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนใช้เงินเก็บไปเรื่อย
มันก็ยังเป็นการช่วยเหลือตัวเขาเอง
แบ่งเบาถือ ภาระตัวเขาเอง

คือประหยัดอะแบบอยู่แบบพอเพียงไปเลยดีกว่า
คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายอะไรสุรุยสุราย

นายสุชาติพรชัยวิเศษกุลอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่า
ผู้ที่จะผ่านโครงการเพียงแค่เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
มีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นม หก
ใครที่ผ่านคุณสมบัติเริ่มทำงานได้ทันที
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้